ต่อกันที่เรื่องราวน่ายินดีนะคะที่พี่แจ๊กรีนต้องร้องเพลง
ดีใจด้วยนะเป็นรอบที่ล้านแล้วนะคะสำหรับคู่รักหมากปรินกับคิมเบอร์รี่ค่ะ
คือเมื่อวานนี้หนุ่มหมากเขาออกงานนะคะเสียดายเราจัดรายการไม่ได้เจอ
แต่ไม่เป็นไรให้น้องออนไปแทนคือเขาก็เมาส์มอยกันหลายเรื่องคุณผู้ชม
คือหมากเนี่ยเพิ่งได้เจอสื่อนะคะเขาก็เอาพูดตรงก็โม้ให้แหละว่าโมเมนต์ที่ไปขอแต่งงานเนี่ย
ตื่นเต้นมากจริงนะคะแล้วก็คือกลัวคิมเบอร์รี่จับพิรุษได้
เพราะว่าเขามีเซนต์ตลอดค่ะแต่ท้ายที่สุดก็ผ่านมาด้วยดีค่ะ
ส่วนเลิกแต่งได้แล้วนะจ๊ะได้แต่งช่วงปลายปีหน้า
ค่ะเพราะว่าติดงานละครสองเรื่องด้วยกันค่ะซึ่งรูปแบบงานนั้นนะคะหมากบอกเลยว่า
ให้ว่าที่ภรรยาเขาเป็นคนจัดการเพราะอะไรรู้ไหมคะยังไม่แต่งงานกันแล้ว
เริ่มเกรงใจเมียแล้วตบเท้าเข้าชมรมคนรักเมียเกรงใจเมียไปแล้วล่ะค่ะ

มันไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะสมเท่านี้อีกแล้วผมว่าผมในจากใจอะนะผมว่าเราพร้อมแล้วล่ะ
คุยกับอาจารย์แล้วครับแล้วก็แล้วก็ก็ได้เป็นปีหน้ากะว่าจะเป็นเป็นปลายครับ
เป็นปลายใช่ใช่ก็คือก็ต้องแล้วแต่เขาเลยอยากได้ที่ไหนให้เขาก็เลือกแต่
แต่ว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรก็แสดงความคิดเห็นได้ แต่เขาเป็นคนเลือกแต่เขาเป็นคนเลือก
ใจ จริงเข้าตั้งนานแล้วนะ
เอาล่ะนะคะก็ไม่เอานะเกรงใจ
กลัวเขาเกรงใจแล้วก็เข้ามาตั้งนานแล้วด้วยนะเผลออาจจะเป็นหัวหน้าชมรมไปแล้ว นะคะ จริง
อีกหนึ่งเรื่องค่ะเรือนหอรอรักค่ะ
ตอนนี้เสร็จไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

บาทครึ่งร้อยไปเลยคุณผู้ชมนะคะ
คือบ้านนี้คือเป็นบ้านที่แบบว่าอย่างที่บอกไป
คิมเบอร์รี่เป็นคนเลือกเราก็ออกความคิดเห็นไป

ส่วนเรื่องที่สาวคิมกลัวว่าถ้ามีลูกแล้วเนี่ย
หนุ่มหมากเนี่ยเขาเขาเขาจะรักน้อยลงหรือเปล่า ใช่แบบนั้นเนี่ยค่ะ จะไปรักลูกมากกว่าหรือเปล่า
จะว่ายังไงไปฟังกันอีกรอบค่ะ เขาก็อยากมีเขาก็อยากมีใช่ครับ เราเราต้องสร้างความมั่นใจให้เขาว่าฉันจะรักเธอตลอดไป โอ้โห มั่นใจอยู่แล้วมั่นใจอยู่แล้วเราเราเราก็เราก็บอกเขาอยู่แล้ว เราก็มีความรักให้คุณเหมือนเดิม แล้วก็ มันไม่มีหมด
นึกออกป่ะเออมันไม่มีหมดหรอกจริงเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแต่ว่าเรื่องนั้นน่ะเรื่องนั้นมันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต

ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราที่เราตั้งใจว่า

อย่างที่บอกก็คือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว

สร้างเรือนหอด้วยกัน

แล้วให้ให้ให้กะกันเองดีกว่า ค่ะจังหวะโบ๊ะบะมากเลยนะคะ ส่วนมือข้างขวา
ที่เห็นเมื่อสักครู่ที่ทำ love ๆนะคะใส่เฝือกอ่อนประสบอุบัติเหตุนะคะเป็นห่วงจังเลยแต่ไม่เป็นไรคิมเบอร์รี่ก็ดูแลดีนะคะ

หายไวนะคะแล้วก็อยากไปดูเรือนหอห้าสิบล้านจังเลยนะคะ
เทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตาม
ไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตาม

และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ